ความ ต้องการทางเพศ ไม่เข้าใครออกใครจริง ตลาดเนี่ยเขาปิดแล้วนะฮะ ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายคู่นี้ก็ไปจอดรถหามุมมืดหามุมมืด จะ featuring กันว่างั้นเถอะ นะครับ ค่ะ
แต่ปรากฏว่ารอปภนะฮะเขาเห็นไปไล่รอบแล้วนะขับไปจอดอีกที่หนึ่ง
แล้วพอที่นี้รบพอไปไล่อีกปรากฏว่าเนี่ยครับ
ขับรถจะทับรบพอซะให้ได้เลยแหละ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งวันที่ยี่สิบมีนาคมนะฮะ
มีผู้หญิงผู้ชายนั่งอยู่ในรถเหมือนกำลังจะมีเพศสัมพันธ์กันนะฮะ
เหมือนจะมีเพศสัมพันธ์กัน รอปภของตลาดไปพยายามไล่นะฮะ
ออกจากตลาดตลาดมันปิดแล้ว รถจักรยานยนต์เอ่อรถมอเตอร์ไซค์ล้มด้วยอะ
นี่ก็พุ่งชนตั้งใจพุ่งชนเลยผู้ชายในรถไม่พอใจ
ขับรถชนรอบพอนะฮะเคราะห์ดีกระโดดหนีทัน
แต่ว่ารถจักรยายนถูกทับอย่างที่ปุ้ยบอกไป
หลังจากนั้นนะหลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของตลาดเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนกับนายเอกพบเหลืองประเสริฐ
เฮ้ยเรื่องนี้ถึงเพจสายใหม่ต้องรอดด้วยว่ะ
เออตั้งแต่โควิดนะตั้งแต่โควิดยันเรื่องนี้นะ
หลังเริ่มไม่ใช่โควิดแล้ว เออสายไหมต้องรอดทำหมดเลย
ไปพบกับนายวรัฐลุนทองอายุยี่สิบปีพี่รอปภนะ
แล้วก็นายธนากรมัยขุนทศอายุสามสิบเอ็ดปี
หัวหน้ารอพอเลยนี่มาชี้เลย
นายธนากรเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะได้รับแจ้งจากลูกน้องบอก
โอ้โหลูกพี่มีรถเก๋งมาจอดตรงมืดนั่นน่ะสงสัย
สงสัยสงสัยจะมาทำอะไรกันก็บอกเอ้ยเองไปไล่ดิ
ไปให้ออกจากตลาดไปไม่ได้เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นนะ
พอลูกน้องไปบอกกับรถคันนั้นก็ถูกชายในรถด่า
ด่าก่อนไม่ยอมออกแต่เลื่อนรถไปจอดอีกจุดหนึ่ง
มันก็อยู่ในตลาดมืดเหมือนกันโอ้ยมันจะเอาให้ได้เนอะ
จากนั้นเนี่ยเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์นะไปถึงจุดที่รถเก๋งจอดอยู่
ยังไม่ทันจะลงจากรถจักรยานยนต์เลยคราวนี้
รถเก๋งพุ่งชนเลยครับนะฮะดีกระโดดหลบนะ
แต่รถจักรยานยนต์เขาก็เสียหาย
นายธนกรระบุบอกว่าพอตลาดปิดเนี่ยนะมันจะเปลี่ยวแล้วบางมุมมันมืดมากครับ
ทำให้จะมีผู้หญิงผู้ชายเฮ้ยเป็นจุดที่เขาบอกว่า
มีคนจะมาทำแบบนี้เยอะเลยนะ ทำอะไรฮะ จุดร่วม

โอ้โหมันจะไม่เปลี่ยนชุดนะสินะฮะ
เพราะว่าเขาเคยเจอถึงขั้นแก้ผ้ากันอยู่ในรถแล้ว
แต่พอให้ออกนอกพื้นที่ไปเขาก็นะยอมขับออกแต่คันนี้ไม่
เอกพบเหลืองประเสริฐโอ้โหเรื่องถึงพี่เลยเหรอเนี่ยนะ
สายไหมต้องรอดพาหัวหน้ารอพอของตลาด
ขออภัยฮะไปแจ้งความกับตำรวจสนสายไหมแล้ว
เพื่อเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุและจะได้สอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ
ค่ะ อ่า นะ นี่ถ้าถ้าเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไหนวะ
มาเอาค่าโรงแรมไปจะทำอย่างนี้เลยน่าเกลียด
เออไปเปิดห้องดีกว่า เออ